ช่วงนี้ติดตามเรื่องของปัญหาราคาข้าวกันหน่อยนะครับ
วันนี้ที่ประชุมนบคมีมติช่วยเหลือชาวนาที่ปลูกข้าวขาวและข้าวหอมปฐุมเพิ่มเติมครับ
หลังจากสัปดาห์ที่ผ่านมาคอรมอก็ช่วยเหลือเรื่องของการปลูกข้าวหอมมะลิไปแล้ว
ติดตามจากคุณเจนศักดิ์แซ่อึ้งรายงานสดมาจากทำเนียบรัฐบาลครับ นายกรัฐม
ตีขอให้ชาวนาทำความเข้าใจด้วยนะครับว่างบประมาณแผ่นดินที่มีอยู่จำกัดไม่สามารถจ่ายเงินช่วยเหลือชาวนาได้มากนะครับเพราะยังมีปัญหาอีกหลายเรื่องที่รัฐบาลต้องแก้ไข
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นประชาเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการนโยบายและการบริหารจัดการข้าวหรือนบขนะครับแม้ว่าจะเป็นการ
ชุมตามวาระปกติไม่ใช่การประชุมนัดพิ
เศษแต่ก็เป็นการเรียกประชุมหน่วยงานเพื่อแก้ไข
ปัญหาราคาข้าวตกต่ำเป็นครั้งที่สามในหนึ่งรอบสัปดาห์
ที่ผ่านมาครับโดยที่ประชุมนบขมี
มติดำเนินการช่วยเหลือชาวนาเช่นเดียวกับข้าวหอมมะลิ
ที่ผ่านการพิจารณาของคณะรัฐมนตรีไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ
ซึ่งประกอบด้วยการรับจำนำยุ้งฉางหรือมาตรการสินเชื่อปลอดดอกเบี้ย
การจ่ายเงินกินเปล่าเป็นค่าเก็บรักษาข้าวเปลือกในยุ้งฉาง
และค่าเก็บเกี่ยวและปรับปรุงคุณภาพข้าว
โดยในส่วนของข้าวขาวจะได้รับเงินช่วยเหลือทั้งสิ้นตันละ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท
และข้าวหอมปะทุมตันละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาทครับ
โดยคิดเป็นวงเงินช่วยเหลือครั้งนี้รวม หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท
ซึ่งชาวนาที่จะได้รับการช่วยเหลือจากมาตรการเหล่านี้จะต้องมียุ้งฉางเป็นของตัวเอง
ส่วนชาวนาที่ไม่มียุ้งฉางซึ่งส่วนใหญ่อยู่ในพื้นที่ภาคกลางนะครับ
จะได้รับเงินช่วยเหลือเพียงตันละ สองพัน บาทเท่านั้นครับ
เมื่อมีมาตรการเหล่านี้ออกมาจะทำให้สหกรณ์เนี่ยเข้มแข็งขึ้นนะคะ
แล้วก็สามารถเป็นกลไกหนึ่งที่ช่วยรัฐบาลในการที่จะรวบรวมข้าวจากเกษตรกรได้นะคะ
แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยยุ้งฉางมันไม่เกิดขึ้น เพราะว่า ในรัฐบาลที่ผ่านมานะคะไม่ไม่ไม่ไม่ระบุว่ารัฐบาลไหน
ไปทำจำนำในราคาที่สูงเกินราคาตลาด ซึ่งมันกลายเป็นซื้อขายข้าว
เพราะฉะนั้นชาวนาก็ไม่เก็บขึ้นยุ้งฉาง เพราะฉะนั้นไอ้วิถีชีวิตของชาวนาก็เลยเปลี่ยนไปนะคะ
เรื่องของยุ้งฉางมันก็เลย หายไปนะคะ
ที่นายกรัฐมนตรีขอให้สังคมอย่ามุ่งหวังกับการช่วยเหลือจากรัฐบาลเพียงอย่างเดียว

แต่การแก้ปัญหาเรื่องพืชผลการเกษตรทั้งหมดต้องแก้ทั้งระบบ
ซึ่งเป็นสิ่งที่รัฐบาลกำลังดำเนินการ
และหลังจากนี้จะไม่นำเรื่องเหล่านี้มาตอบโต้เป็นประเด็นทางการเมืองกับใคร ผมจะไม่ไปโต้ตอบกับใครนะใครจะทำอะไรก็ทำ
ถ้าทำดีตั้งใจดีบริสุทธิ์มันก็เป็นกุศล นะก็แค่นั้นเอง นะรัฐบาลก็ไม่ได้มุ่งหวังที่จะไปทำอะไรให้ใครเสียหายอยู่แล้ว นะ เรื่องใครล่ะ ที่มี
เหตุการณ์นี้โน้นเกิดขึ้นก็ผมพอได้ละนะผมจะไม่ตอบโต้อะไรทั้งสิ้น เฉยๆรัฐบาลเอ้ยสังคมกับประชาชนเขาดูเองก็แล้วกันนะ ถ้ามันดีก็โอเคขอบคุณทุกคนนั่นแหละใครทำดีก็ได้ดี นายกรัฐมนตรียังบอกอีกนะครับว่า
ที่ผ่านมาทุกรัฐบาลจะแก้ปัญหาที่ปลายทาง
โดยการจ่ายเงินช่วยเหลือชาวนาทางใดทางหนึ่ง
ซึ่งทำให้ภาคการเกษตรไม่เข้มแข็ง
แต่ก็ยืนยันว่าสิ่งที่รัฐบาลกำลังทำควบคู่กันตลอดสามปีที่ผ่านมา

ซึ่งเกษตรกรต้องช่วยกันคิดใหม่ทำใหม่กันทั้งประเทศครับ

ยังไม่ได้มีการพิจารณาการจ่ายเงินช่วยเหลือเยียวยา

เพราะเห็นว่ายังมีราคาตลาดอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท
ซึ่งถือว่ายังมีราคาดีตามท้องตลาดครับ
เจนศักดิ์แซ่อึ้งข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากทำเนียบรัฐบาล